คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้นี่ก็ดวงไม่ดีวันไม่ดีเคราะห์ไม่ดีของผู้ชายคนหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเหมือนกับเขานั่งอยู่ที่ท้ายกระบะ
ซึ่งเป็นกระบะที่มีการไปซื้อของแล้วบรรทุกของเต็มคัน
เขาก็นั่งอยู่หลังกระบะเพื่อเฝ้าของแต่แล้วจู่ๆปรากฏว่าช่วงจังหวะที่กระบะขับมาทางตรง
แล้วจะแซงสุดท้ายแซงไม่พ้นเกิดเรื่องแบบนี้เลยค่ะ
อ้าวอ้าวโอ้โห โอ้โห

คือคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ากระบะไอ้ตัวสีขาวที่มีคอกเหล็ก
ตอนแรกอยู่เลนกลางโอ้โหนาทีคนร่วงลงมาจากหลังกระบะ
แล้วประเด็นคือด้านหลังจะมีของบรรทุกมาเต็มคันด้วยกระบะ

คนร่วงลงมาเต็มเต็มหัวกระแทกพื้นถนนแบบนี้
โอ้โหเคราะห์ดีนะคะที่รถไม่เหยียบหรือว่าไม่มีรถมาชนซ้ำเนี่ย
ส่วนภาพวงจรปิดเนี้ยจะเห็นภาพนาทีเกิดเหตุคือถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนสี่ช่องการจราจรแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ากระบะสีขาว
คันที่อยู่ซ้ายมือมีคอกเหล็กเหมือนกับเขาอยู่ตรงกลางแล้วจะเลี้ยวขวาเข้าปั๊มน้ำมันพอดี
แต่ปรากฏว่ารถกระบะคันที่ประสบเหตุนะคะซึ่งขับมาทางตรงแล้วจะแซงขวาเหมือนกัน
แต่เป็นจังหวะที่แบบโอ้โหปะเจอกันกับกระบะสีขาว
ก็เลยมีการหักหลบกันแบบนี้สุดท้ายเหวี่ยงผู้ชายคนนี้ค่ะ
ตกกระแทกพื้นเต็มๆนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ดช่วงเที่ยงของเมื่อวาน
บริเวณปากทางเข้าปั๊มน้ำมันค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนที่บาดเจ็บก็สภาพเขาโอ้โหมีแผลถลอกปอกเปิกตามร่างกาย
หัวฟาดพื้นซึมเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องมีการประถมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
ทีนี้พอสอบถามเนี่ยดูสิคะสภาพคนเจ็บเคราะห์ดีนะ

ทีนี้จากการสอบถามกระบะนะคะคนขับรถกระบะคันที่ประสบเหตุ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไปซื้อของมา
ว่าจะเอาของไปขายก็รีบขับกลับบ้าน
แล้วประเด็นคือให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยนั่งเฝ้าของอยู่ท้ายกระบะ
แต่จังหวะนั้นเนี่ยเอาตรงคือเหมือนกับกระบะที่ติดคอกสีขาวคันคู่กรณีนะคะ
ขับมาแล้วจะเลี้ยวขวากระทันหันตัวเองไม่รู้
มันกระชั้นชิดเบรกไม่ทันก็เลยต้องหักหลบ
สุดท้ายก็เหวี่ยงคนเจ็บตกพื้นแบบนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็จะมีการสอบสวนคนเจ็บต่อไป
รวบรวมพยานหลักฐานพยานแวดล้อม
เพื่อที่จะดำเนินการกับกระบะทั้งสองคัน
ตามข้อความผิดของกฎหมายต่อไปนะคะครับ